ตกลงแล้วที่ทางอธิบดีกรมการค้าภายในไปแจ้งความท่านโฆษกเนี่ยเป็นการแจ้งความในนามไหนคะ
ตอนนี้ท่านทราบรายละเอียดหรือยังคะ
ในรายละเอียดเนี่ย ผมไม่ ไม่ได้ทราบทั้งหมดนะครับ
ก็เพียงแต่ทราบว่าท่านอธิบดีกรมการค้าภายในเนี่ย
ก็คือแจ้งความในลักษณะว่าผมไปหมิ่นประมาททำให้หน่วยงานของท่านเสียหาย
ในส่วนของเนื้อหาการให้ข้อมูลเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
เรียนถามท่านโฆษกก่อนเลยเอาอย่างนี้ข้อมูลที่ออกมาเป็นข่าวตอนแรก

ที่ออกมาเป็นข่าวตอนแรกที่ท่านโฆษกให้ข่าว
ตกลงแล้วมีอะไรผิดพลาดบ้างคะ
จริงที่ผมให้ข่าวไปเนี่ย
ก่อนอื่นต้องเรียนก่อนนะครับว่า
ที่ให้ข่าวไปเนี่ยมันไม่มีประเด็นใดที่เราไป ให้ให้ร้าย
หรือไปไปกล่าวหาทางกรมการค้าภายใน
ว่ากรมการค้าภายในเนี่ยออกใบอนุญาต
สำหรับการส่งออกหน้ากากอนามัย
จำนวนเยอะแยะคือสามร้อยกว่าตันอะไรเนี่ยเราไม่ได้
เราไม่ได้พูดในลักษณะนั้นเลย
สิ่งที่เราให้ข้อมูลตอนที่มีการสัมภาษณ์เนี่ย
เนื่องจากว่าสื่อเนี่ยสัมภาษณ์ถึงในเรื่องของสถิติการส่งออกหน้ากากอนามัย
ซึ่งเราก็ให้สถิติไปในเดือนมกราคมแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์
ซึ่งสถิติอันนั้นเนี่ยเป็นสถิติทั่วไปของกรมศุลกากรเป็นสถิติส่งออก
ไม่ใช่สถิติในเรื่องของการออกใบอนุญาตนะครับ
ซึ่งพอเราให้ข้อมูลไปว่าการนำเข้าส่งออก
การส่งออกในเดือนมกราคมกับกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นสามร้อยสามสิบตันเนี่ย
หลังจากที่เราให้ข้อมูลไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามาตรวจพบภายหลังนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจพบภายหลังเนี่ยก็พบว่าในตัวสถิติอันนี้มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อน
เนื่องจากว่ามันมีสินค้าบางตัวนะครับซึ่งอยู่ในพิกัดนี้ด้วยมันถูกรวมเข้าไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการออกหนังสือแจ้งให้กับสื่อมวลชนทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ
ไอ้ตัวคลาดเคลื่อนตรงนี้นะครับ
แต่ว่าจุดที่ผมอยากจะเน้นก็คือว่าในส่วนของการแถลงข่าวเนี่ยนะครับ
ในทุกข้อความที่ผมแถลงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ตรวจสอบ คำพูดอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีการถอดเทปแล้วก็เอาเทปเนี่ยออกมาฟังแล้วเนี่ยนะ ครับ ค่ะ
ไม่มีข้อความไหนเลยนะครับที่เราจะไปปลักปลำหรือไปสร้างประเด็นว่าทางกรมการค้าภายในเนี่ยได้ออกใบอนุญาต
กับตัวหน้ากากอนามัยที่ส่งออกจำนวนที่ผมบอกไปข้างต้นนี้
ค่ะโฆษกค่ะที่ฉันให้เราทวนความเข้าใจจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ
เดี๋ยวฉันเอาในเนื้อหาการแถลงของท่านก่อนที่จะมีเอกสารออกมาแก้ไขข้อมูลครั้งแรก
ตอนที่ท่านให้ข่าวกับนักข่าวเนี่ยนะคะเท่ากับว่าภาพรวมกัน
ฉันอ่านตามข่าวเลยนะคะก็คือภาพรวมการส่งออกหน้ากากอนามัยเดือนมกราคม สองพันห้าร้
อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันนะคะ แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัน
รวมสองเดือนเนี่ยสามร้อยสามสิบตันคิดเป็นเงินเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาท
เรียนสรุปถูกไหมคะ ครับครับครับใช่ครับ ค่ะ
ซึ่งเรียนถามท่านแบบนี้นะคะคือใจความอันนี้คือใจความสำคัญที่มันถูกเอาไปเป็นประเด็นข่าว
แล้วก็มีมีการออกมาแก้ด้วยเอกสารทีหลังคำถามคือว่า
เวลาเราพูดถึงมกราคมหกสาม หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน และกุมภาพันธ์หกสาม หนึ่งร้อยแปดสิบ ตันเนี่ย
เดือนนี้เท่ากับเดือนเต็มของทั้งสองเดือนถูกไหมคะ
มกราก็คือสิ้นสุดที่วันสุดท้ายของมกรา
กุมภาคือสิ้นสุดวันสุดท้ายของกุมภา
ณครั้งแรกที่ได้ให้ข้อมูลไปนะครับ ค่ะ

คือเรียนถามเป็นความรู้เพราะว่าเห็นคนก็ตั้งคำถามเรื่องนี้
ตกลงเวลาที่เราพูดถึงหน้ากากอนามัยแล้วเป็นจำนวนส่งออก
เวลานับนับเป็นชิ้นหรือนับเป็นนับเป็นน้ำหนักคะ

ภายใต้สถิติของกรมศุลกากรเนี่ยนะครับ
หน้ากากอนามัยเป็นของที่อยู่ในพิกัด
ตามประเภทที่
สิบสามจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งในพิกัดอันนี้เนี่ย
จริงแล้วมันเป็นพิกัดที่ว่าด้วยของที่หลากหลายชนิดมาก
สินค้าบางอย่างเนี่ยก็นับเป็นชิ้น
สินค้าบางอย่างนะครับเป็นกล่องเป็นหีบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการนับทางสถิติของทางศุลกากรเนี่ย
จึงไม่ได้นับเป็นชิ้นเป็นหีบ
เนื่องจากว่ามันไม่สามารถที่จะ รวมหน่วย ที่เหมือนกันได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในในหลักสถิติเองในพิกัดนี้จึงนับหน่วยเป็นกิโลกรัม
ซึ่งก็นับแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรใช่ไหมคะ

ดิฉันเห็นตารางที่เขาแชร์กันว่าเป็นตารางของกรมศุลกากรนะคะ
แต่ว่าที่หากันเจอเนี่ยก็คือหาเจอของเดือนมกราคมนะคะ
ซึ่งการแยกเรียนเทียบเคียงแบบนี้นะคะ
คือตารางที่หาเจอของกรมศุลกากรมันเป็นมกราคม
แล้วที่ฉันเทียบเอกสารตัวที่ออกมาแก้ด้วยเนี่ยนะคะ
คือเอกสารตัวที่ออกมาแก้เนี่ยไม่ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงกุมภาพันธ์ทั้งทั้งเดือน
เหมือนที่ท่านโฆษกบอกดิฉันเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็คือหน้ากากอนามัยที่ใช้ในการผ่าตัด
ทางการแพทย์ฉันแปลแบบนี้ทีนี้ในเอกสารตัวแก้ของกรมศุลกากรเนี่ย

จะอธิบายว่า มันมันมีของอีกหลายอย่าง คำถามของดิฉันคือว่าเดี๋ยวนะคะท่าน
แล้วมันมีบรรทัศน์ที่มันพูดถึงหน้ากากในลักษณะอื่นอีกของกรมศุลกากร
กำลังจะถามว่าตกลงแล้วตารางที่อยู่ในการชี้แจงของกรมศุลกากร
กับเอกสารที่ออกมาแก้ในรอบที่สองเมื่อวานนี้เนี่ย
ข้อมูลตรงกันไหมคะว่าตกลงแล้วเวลาเราพูดถึงหน้ากากอนามัย
มันคือหน้ากากอนามัยของตัวมันเอง
หรือมันคือหน้ากากอนามัยและอื่นในบรรทัศน์เดียวกันแบบที่เอกสารแก้ออกมาคะ
ครับคือในส่วนของพิกัดหกสิบสามศูนย์เจ็ดเนี่ยนะครับ
มันจะมีทั้งหน้ากากอนามัยที่เป็นหน้ากากที่ใช้ในการผ่าตัดนะครับ
มันอยู่ใน หกสามศูนย์เจ็ดจุดสี่ศูนย์ แล้วมันจะอยู่ในพิกัด หกสามศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์จุดเก้าศูนย์ ด้วย นะครับ ค่ะ
ซึ่ง หกสามศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์จุดเก้าศูนย์ นั้นมันจะมีในเรื่องของอื่นๆนะครับ
มันจะอยู่ในพิกัดหัวข้ออื่น ค่ะ
หัวข้ออื่นเนี่ยมันไม่ใช่แต่เฉพาะในเรื่องของหน้ากากอนามัยเท่านั้น นะครับอืม

ค่ะเพราะฉะนั้นเรียนจะถามท่านแบบนี้นะคะ
ตัวเลขครับตัวเลขที่ที่เราได้มาเนี่ยที่แถลงในตอนแรกเนี่ย
มันจึงรวมสินค้าตัวอื่นๆเข้าไปด้วย

แล้วก็อาจอยู่ในพิกัด สี่สิบ ด้วย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางกรมกำลังดำเนินการก็คือ
เรากำลังพิจารณาลายใบขนนะครับว่าสินค้าที่มีการส่งออกนะครับ
ซึ่งเป็นสินค้าที่อยู่ในมาตรการควบคุมเนี่ยนะครับมันมีจำนวนเท่าไหร่แน่
ซึ่งตรงนี้มันจำเป็นที่จะต้องดูทั้งจะว่าไปก็คือดูทั้งสี่ศูนย์ด้วย
จะต้องดูทั้ง เก้าสิบจุดเก้าศูนย์ ด้วย ซึ่ง เก้าสิบจุดเก้าศูนย์ เนี่ยมันมันต้องมาดูในลายใบขนเลย
เนื่องจากว่าสินค้า เก้าสิบจุดเก้าศูนย์ เนี่ยมันมีสินค้าตัวอื่นๆซึ่งไม่ใช่หน้ากากอนามัยรวมอยู่ด้วย
ท่านโฆษกที่ฉันขอย้อนกลับมาคือมันมีมันมีสามตัวที่ฉันถามท่านนะคะ
คือชั้นแรกคือที่ท่านโฆษกแถลงนะคะเป็นข่าว
ชั้นที่สองก็คือการออกเอกสารมาเพื่อแก้การแถลงข่าวนะคะ
ชั้นที่สามคือการแชร์กันของตารางของกรมศุลกากร

เรียนถามตัวแรกกลับไปอันแรกเลยนะคะ
ตกลงแล้วเนี่ย ท่านโฆษกยืนยันว่าท่านใช้คำถูกใช่ไหมคะ
ในการแถลงข่าวคือภาพรวมการส่งออกหน้ากากอนามัยมกราคมหก
เชิญท่านค่ะไม่ถูกต้องครับ
มันจึงมีตัวมันจึงมีการเอ่อเอกสารที่แจกให้กับสื่อในครั้งที่สอง นะครับก็คือในครั้งแรกเนี่ย ค่ะ
เราแถลงว่าทั้งเดือนมกราและกุมภาเนี่ยมีทั้งหมดสามร้อยสามสิบตัน
แต่ว่าหลังจากที่แถลงเสร็จเนี่ยเราพบว่าสถิติการส่งออกเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยมันมีสินค้าตัวอื่นบนอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ เราจึงมีการแถลงออกมาว่า
ข้อมูลมีความคลาดเคลื่อน

แล้วก็ในส่วนของการนับรวมสินค้าที่นับเป็นสถิติด้วย

คือตกลงแล้วเนี่ยนะคะการแถลงของท่านในครั้งแรกเนี่ย

แต่ยังเป็นตัวเลขที่เต็มเดือนมกราคมหก
และเต็มเดือนกุมภาพันธ์หกสามถูกต้องไหมคะ
เต็มเดือนมกราคมหกสามครับ
แต่ว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไม่เต็มเดือนครับ
ถึงวันแค่วันที่สี่กุมภาพันธ์เท่านั้น

ตัวเลขที่จัดเก็บเนี่ยถึงแค่สี่กุมภา
ก็คือเป็นตัวเลขก่อนที่จะมีมาตรการ
ในเรื่องของการควบคุมหน้ากากอนามัยออกมา

ขอขอกระชับนิดนึงค่ะท่านเชิญค่ะ ครับครับ

ปริมาณข้อมูลของตัวเลขที่ทางสื่ออยากจะรู้
ก็คือในช่วงที่มีมาตรการควบคุม
การส่งออกหน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นเท่าไหร่เนี่ย

แต่ว่าเราก็บอกว่า
ในเรื่องของการส่งออกเนี่ยมันก็น่าจะมีจำนวนที่ไม่มาก
นะครับเนื่องจากว่าเรามีการควบคุม
ท่านท่านโฆษกเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันถามท่านในในรอบแรกของการสัมภาษณ์เนี่ย
คือท่านบอกว่าตัวเลขที่ออกมาคือเต็มเดือนมกราคม

คือในรอบแรกเนี่ยเราสัมภาษณ์ว่าเต็มเดือนครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราตรวจพบว่า
ข้อมูลเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันไม่เต็ม
ไปใน หนังสือที่เรียนให้สื่อมวลชนทราบนะครับ

ข้อมูลหนึ่งก็คือมันไม่เต็มเดือนกุมภา
แล้วสองเนี่ยก็คือมันรวมสินค้าตัวอื่นด้วย

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราจบการสนทนาตอนนี้คือ
เท่ากับว่าท่านโฆษกกำลังจะบอกว่า
ยืนยันตัวเลขที่ถูกต้องให้ยึดเอาตามเอกสารที่ออกมาแก้ของ
กรมศุลกากรในรอบที่สองถูกต้องไหมคะ
ในรอบที่สองเนี่ยเราไม่ได้บอกตัวเลขว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่นะครับ
เราเพียงแต่บอกว่าข้อมูลมีความคลาดเคลื่อน